และแน่นอนว่าวันนี้เป็นวันดีเพราะว่าเป็นวันพระใหญ่
หลายคนก็ออกไปทำบุญอนุโมทนากันไปตื่นเช้ากันไป
ส่วนพี่น้องคู่นี้ธัญญาลาล่าปล่อยโคกระบือจ้า
บุญใหญ่ไทยชีวิตโคกระบือคุณผู้ชมค่ะ
งานบุญแบบนี้รอฟังตัวเลข

สองสาวธัญญาลาล่าค่ะคุณผู้ชมช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ไปพร้อมกันกับหนุ่มหล่อหน้าใสคุณผู้ชมค่ะ
อาจจะย้อนแสงแต่ก็เห็นทะลุความหล่อมาอยู่

ก็น้องหลังไมค์เขาบอกว่าแฟนแล้วแหละ
หวานใจคนสนิทของน้องธัญญาแล้วกัน
เขาเดินทางไปทำบุญสร้างกุศลทานบารมี
เสริมสิริมงคลด้วยการปล่อยชีวิตน้องวัวสองตัว
มีชื่อด้วยนะคะตัวแรกน้องสมรักค่ะ
อีกตัวหนึ่งน้องลักกี้
แม่คิดว่าไปสวีทกันเนอะเอ็นดูนะคู่นี้นะคะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะคือไปที่โรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองปฐุมธานี

เขาจะส่งน้องวัวสองตัวให้กับเกษตรกรต่อไป

แล้วนาทีที่แฟนรอคอยลูกสาวพญานาคมาร่วมบุญทั้งที
จะไม่มีตัวเลขมงคลมาฝากพี่ที่ติดตามได้ยังไง

นัมเบอร์ของเขาอยู่ที่หู
สองห้าเนี่ยคือมันตรงกับเลขวันเกิดของน้องธัญญา
แล้วก็มีตัวเลขตรงกับวันเกิดของอาโล่
แฟนหนุ่มชาวลาวของธัญญาด้วยก็คือสองหนึ่ง

มีตัวเลขตรงกับวันเกิดพี่ลาล่าก็คือเลขสองเจ็ด
คุณผู้ชมไปส่องน้องวัวกันหน่อยจ้า
โอ้ยแป้งก็นี่ ใครที่เห็นคลิปนี้ก็
เฮงร่ำร่ำรวยๆนะคะ ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกไปด้วยกันนะจ๊ะอนุโมทนา
ดูจ้า ดูเลขหูไหมดูเลขหูไหมเข้ามาดูเลขหูกันมาทุกคนบันทึกเอานะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย สมรัก บันทึกเอานะ

ว่าไปว่าไป ว่าไปว่าไป
คุณผู้ชมสมรักน่ะสองห้านะคะ
สองหนึ่งลักกี้เนี่ยสองเจ็ดนะฮะ

ไม่มีแต่ว่าวันเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พอดีเลย

ก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าดิฉันจดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ

ไม่มี ไม่ไม่ต้องมาถ่ายฉัน